คุณผู้ชมคะเรามาตามต่อกันเรื่องของน้องเจ้าขา
ซึ่งน้องเจ้าขาเนี่ยนะคะต้องบอกว่าหลายคนที่เห็นภาพ
แล้วเรื่องราวการนำเสนอของน้องออกไป
มันเป็นเรื่องที่เศร้าใจสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่
ใครที่ไม่มีลูกดูข่าวนี้ก็เจ็บปวดหัวใจเหมือนกัน
แน่นอนว่าน้องเนี่ยถูกทำร้ายจนสาหัส
เราคงไม่ต้องมาพิสูจน์กันแล้วล่ะมั้งคะว่าน้องเนี่ยทำร้ายตัวเอง
ดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องนั้น คงต้องมีคนทำร้ายน้องแน่ๆเพียงแต่
ทั้งตัวพ่อเลี้ยงแล้วแม่แท้ๆยังไม่ได้ทำการยอมรับในเรื่องนี้
คุณผู้ชมคะความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับพ่อเลี้ยงและแม่
ทนายรณรงค์เองก็มีการพาทั้งคุณย่าเนี่ยไปพบเจ้าที่ตำรวจด้วย
ซึ่งหลังจากที่ตำรวจสภบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเขารวบรวมหลักฐาน
ออกหมายจับนะคะไม่ว่าจะเป็นนางสาวณัฐวิทย์ณปัตตานีนายธินกร
ทั้งพ่อเลี้ยงและแม่แท้ ที่ทำร้ายน้องเจ้าขาอายุสามขวบสี่เดือน
บาดเจ็บสาหัสค่ะสภาพของน้องอย่างที่เรารู้การเลือดคลั่งในสมอง
ร่างกายฟกช้ำไปหมดเลย แล้วเหตุการณ์เนี้ยนะคะ
คือน้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่หนึ่งสิงหาคม
ก่อนหน้านี้ก็ไปนั่งขุดคุยกันว่าน้องเจ้าขาเอง
แม้ว่าผลการชันสูตรจะออกมาบอกว่ามีภาวะเรื่องของขั้วลำไส้หลุดแล้ว
นั่นคือคำถามว่ามันหลุดได้ยังไง จนเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมคะ อืม
ผู้กำกับการสภบางบัวทองออกมาเปิดเผยกับพนักงานสอบสวน
มีการแจ้งข้อหาเพิ่มกับแม่และพ่อเลี้ยงด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องของข้อหาว่าร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วส่วนคดีของน้องพีพีเนี่ยมันมีผลชนสูตรศพ
อย่างที่บอกว่าน้องมีบาดแผลนะคะที่ทำให้ถึงแก่ชีวิตคือบริเวณท้อง
ที่บอกว่าคั่วลำไส้นั่นแหละค่ะหลุดไป
ตำรวจก็สอบปากคำแพทย์อย่างละเอียดในเรื่องนี้
ว่าขั้วลำไส้หลุดจนเป็นสาเหตุเสียชีวิต
มันเกิดจากการกระทำอะไรกันแน่

แล้วก็มีหลักฐานเป็นบาดแผลด้วยนะคะ
จากตัวของน้องพีพีเอง
ผลการตรวจน้องเจ้าขาค่ะในการตรวจร่างกาย
พบว่าน้องมีบาดแผลทั่วทั้งตัวนะคะคุณผู้ชมคะ
แล้วก็ถูกกระทำอย่างรุนแรง
ที่น่าสนใจคุณผู้ชมเมื่อวานนี้มันมีความคืบหน้าเพิ่มเติมคือ
มีร่องรอยของการถูกรุกล้ำทางเพศ
แต่อีกข้อมูลหนึ่งก็คือ
วัยวะเพศน้องฉีกขาดด้วย
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องมีการสอบถามสอบสวนกับแพทย์อีกทีนึงด้วยนะคะ
กับการตรวจสอบร่างกายอย่างละเอียดนะคะ อะ
ทีนี้ วันนี้ตำรวจจึงแจ้งข้อหากระทำอนาจารเพิ่ม
กับทั้งสองคนทั้งพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่แท้
อย่างที่บอกเพราะมันมีผลออกมาเป็นผลของแพทย์
ว่าเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะเพศของน้องเจ้าขานั่นเอง
แต่ยังไม่สามารถทำการระบุได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าแผลตรงบริเวณอวัยวะเพศนั้นเกิดจากการล่วงละเมิด
เกิดจากการกระทำอนาจารเกิดจากการข่มขืนหรือเกิดจากการทำร้ายจนทำให้เกิดบาดแผล
เรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียด
แต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าไม่พบคราบอสุจินะคะในช่องคลอดนะ
อะเดี๋ยวตอนนี้ต้องรอมีการตรวจร่างกายของน้องครั้งที่สองด้วยค่ะ
พ่อและย่าของน้องเจ้าขากับน้องพีพีเปิดเผยด้วยนะบอกว่า
รู้สึกดีใจค่ะที่ตำรวจนั้นคัดค้านการประกันตัวผู้ก่อเหตุสองคน
มั่นใจย่าบอกแบบนี้แม่นี่แหละเป็นคนก่อเหตุทำร้ายลูก
หลังจากนี้จะดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอนเพราะมีหลักฐานว่าแม่ของเด็ก
ส่งข้อความมาข่มขู่เป็นระยะ ไม่ต้องการให้ตำรวจไปขุดศพของหลานชายคือน้องพีพีขึ้นมาอีก
เพราะจริงก็เชื่อว่าน้องได้รับความยุติธรรมในครั้งนี้แล้ว
เพราะแม่กับพ่อเลี้ยงโดนจับแล้วนั่นเอง
และอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นตามความเชื่อตามหลักศาสนาของเขาด้วยนะคะ
เรื่องของศาสนาอิสลามการทำเรื่องนี้มันมีความยุ่งยากหลายขั้นตอนค่ะ
ตำรวจก็มีหลักฐานในการเอาผิดแจ้งข้อหาเพิ่มไปแล้ว
ไม่อยากให้ไปขุดร่างของน้องพีพีขึ้นมาทำการชันสูตรแต่อย่างใดค่ะ

เพราะว่าก็จะต้องไปรื้อดูในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม